เจ้าสัวพันล้านเจ้าสัวสุรชัยคุณผู้ชมที่ทางครอบครัวเนี่ยบอกว่า
สงสัยนะอยากจะให้ตำรวจกองปราบไป ดูซะหน่อย ค่ะ
เพราะเหมือนว่าเจ้าสัวสุรชัยจะโดนกลุ่มบุคคลหรือผู้หญิงคนหนึ่ง
หลอกลวงเอาเงินไปเป็นสิบล้านหลายสิบล้านแล้วเนี่ย
ฝั่งผู้หญิงคนนี้คือหญิงไก่ครับ

เดี๋ยวตัวเองจะชี้แจงเองไม่ได้ชี้แจงด้วยปากเปล่าคุณผู้ชมฮะ
หญิงไก่เขางัดหลักฐานมาเพียบเลยนะมาตอบโต้บอกว่า
สิ่งที่ครอบครัวเจ้าสัวสุรชัยพูดไม่จริงเลย
หญิงไก่ยืนยันว่าที่เธออยู่กับเจ้าสัวสุรชัยนั้น
อยู่กันด้วยความรักครับ หลักฐานที่หญิงไก่หรือว่าชื่อจริง
คือคุณสรัญญาอุปตะสันติเนี่ยเอามาเปิดเผยมีอะไรบ้างภาพถ่าย
นี่ภาพนิ่งมีไปล่องเรือกันไปเที่ยวกัน ไปกินข้าวกัน ค่ะ
ก็มีจับมือถือแขน ไปทำบุญให้บรรพบุรุษก็มีเหมือนกัน
มีหอมแก้มด้วยนะ มีภาพหอมแก้มเรียกว่าสวีทเลยล่ะคุณผู้ อืม
ชมฮะ แต่ที่เด็ดเนี่ย ภาพเคลื่อนไหว และเสียงครับมี คลิปเสียง ฮะ ค่ะ
ที่หญิงไก่ คุยกับเจ้าสัวสุรชัยผ่านมือถือเกี่ยวกับ นี่ฮะมี
เสียงหัวเราะ จากปลายสายนะ ถ้าอีกคน สรุปแล้ว ถ้าสองคนก็ต้องกินคืนละสองเม็ด นี่ คือ ยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศครับ อุ๊ยกินอะไรคืนละ สองเม็ดอะ
หญิงไก่เนี่ยบอกว่า ถ้ามองว่าเป็นการหลอกลวงมาแต่งงานมัน
คงไม่มีใครมาคุยเรื่องพันนี้กันหรอกเรื่องยาเพิ่ม
สมรรถภาพทางเพศเนี่ย เอาแล้วเรื่องทะเบียนสมรสเราว่ายัง ค่ะ
หญิงไก่โชว์หลักฐานครับคุณผู้ชมฮะ เขียนด้วยลายมือ
ของเจ้าสัวสุรชัยเองเลยเ พื่อชี้แจงเรื่องการจดทะเบียนอืม
หญิงไก่ยืนยันว่าเกิดขึ้นจากความรักของทั้งสองฝ่าย
และเจ้าสัวสุรชัยเนี่ยก็มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นะ
ไม่ได้หลงผิดหรือว่าถูกหลอกลวงมาแต่อย่างใด
นี่นี่เอาจริงนะคือนอกจากตัวที่เป็นสำเนาแล้วนะ

ไม่เชื่อกลัวว่าจะทำปลอมขึ้นมาดูตัวจริงเลยหญิง
ริง ไปเลยเออ และเรื่องการโอนทรัพย์สินก็เช่นกันหญิงไก่บอกไม่ใช่การถูกหลอกลวงหรือว่าให้เปล่านะ ก็ให้ดูอืม
แต่เป็นการให้และการจดทะเบียนสมรสก็มีการมอบทรัพย์สินเป็น สินสอดในวันแต่งงานครับ ค่ะ อืม
มีอะไรบ้างที่ดินมีหุ้นปูนซีเมนแล้วก็ระบุชื่อผู้รับก็คือหญิงไก่นี่แหละ
ค่ะ โดยหญิงไก่ก็มอบให้บุตรรับไปแทนครับ
นอกจากเอกสารต่างๆแล้วหญิงไก่โชว์หลักฐานเพื่อยืนยันว่าเธอไม่ได้กักขังเจ้าสัวสุรชัยตามที่ครอบครัวเจ้าสัวในกล่าวอ้าง เธอมีคลิปครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปตอนที่ไปเที่ยวโป่งแยงที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวจะให้ดูคุณผู้ชมว่าสวีทหวานขนาดไหนแล้วพอมันเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ย
หญิงไก่ก็เลยมั่นใจว่านี่ดูเอาสิ จะไม่สวีทได้ยังไงไปดูกันฮะ บ้านใครบ้านคุณสุร ชัย บ้าน คุณสุรชัยขณะนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทโป่งแยง โป่งแยงเหรอ โอ้โหเข้ามาบรรยากาศสวยมาก บรรยากาศดีมาก
บ้านสวยมากอาตาเดินเข้ามา อันนี้คือห้องโถงนะคะ ถ่ายแบบถ่ายรอบ อ่าเข้ามาเข้า เข้ามาเข้าหอกันออกไปไหนแล้วดูอะไรนี่ หันนี่หันมา สมมุติว่าเรานี่เข้าเรือนหอ พะเนา ๆเข้า ฮันนีมูน เออ เออเออ

ตัวเจ้าสัวสุรชัยกลับไปก็เพียงเพื่อหวงสมบัติของเจ้าสัวมากกว่าหรือเปล่าอะเดี๋ยวไปฟังหญิงไก่หน่อย สุรชัยไม่ใช่จดทะเบียนกับใครง่ายๆนะ
ไม่มีผลประโยชน์หรือไม่รักไม่มีทาง อย่างเงี้ยคิดว่าเรื่องราวจะจบยังไงครับเนี่ย เรื่องราวจะจบไงคือเขายุติเถอะที่พูดพูดมาทุก
วันนี้มันไม่จริงถามว่าทำไมเราไม่นิ่งเฉยเรานิ่งแล้วนิ่งหลาย
ครั้งแล้วนิ่งจนครั้งเนี้ยเอ่อเขามีหน้ามีตามีเกียรติคนนี้ แต่เขา
กล้าออกมา
ฝั่งครอบครัวเจ้าสัวสุรชัยยังมั่นใจนะว่าคุณพ่อสุรชัยที่ดูเปลี่ยนไปไม่เป็นตัวของตัวเองเลย

และช่วงที่พวกเขาพาคุณพ่อสุรชัยออกมาคุณพ่อก็มาด้วยดีไม่ได้มีการบังคับหรือลักพาตัวอะไรแต่อย่างใด
เพราะว่าก่อนหน้านี้หญิงไก่บอกฝั่งครอบครัวนี่แหละเป็นคนลักพาตัวเจ้าสัวสุรชัยไป

ต่อจากนี้เนี่ยต้องเป็นการไปชี้แจงกันในชั้นศาลละ
ทุกอย่างคงต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ
จริงแล้วคนรออย่างเดียวเลย
รอเจ้าสัวสุรชัยมาพูดด้วยตัวเองคืออยากรู้ว่า

แล้วลักษณะการพูดเนี่ยพูดด้วยสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะฮะ